ไปดูอะไรที่มัน อะไรที่ เอาเอาอีกแล้ว
อะไรฮะ ไปดูเอาเองดีกว่ามัน มันใหญ่เหรอ หรือยังไง โอ้โห เออ
ไปดูค่ะคุณผู้ชมค่อยตามมานะ
พามาที่นี่ก่อนเลยค่ะบ้านของคุณยายสายทองอินเถิงอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
อยู่บ้านเลขที่สี่สิบเจ็ดหมู่สี่ตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
เฮ้อจังหวัดนี้ของดีเยอะนะคะ พามาดูอะไรนะคะคุณดูนะคะค่อยๆดู
นี่ค่ะ นี่นี่ นี่เห็น ไหม มันใหญ่ไหม ใหญ่ ไหม เออนี่คือต้นเรืองหรือต้นพึ่งโบราณ อะไร อะไร อะไรโอ้โห ต้น รากไม้รากไม้ต้นไม้โอ้
ต้นใหญ่มากคุณผู้ชมต้นใหญ่ขนาดเอาคนไปวัดเอาไปโอบเนี่ยนะ
คนโอบแล้วสูงกว่ายี่สิบเมตร ปาติโทอะไรมันจะใหญ่ยาวสูงขนาดนั้น ครับ
คะคุณใหญ่ยักษ์มากเลยชาวบ้านเขาก็คาดคณีกันว่าต้นเรืองหรือว่าต้นพึ่งโบราณเนี่ย
น่าจะมีอายุถึงห้าร้อยปีโอ้แม่เจ้าห้าร้อยปีค่ะเพราะว่าลำต้นเขาใหญ่แล้วก็สูงมากเลยนะคะ
คือมันก็แปลกอยู่นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าพึ่งหลวงเนี่ยก็จะนิยมมาทำรังกันที่ต้นนี้
สมกับว่าต้นชื่อต้นพึ่งอะคือพึ่งหลวงก็จะมาทำรังกันเยอะแยะไปหมดเลย
วันใกล้วันแห่งความหวังแบบนี้ ชาวบ้านก็มากันสิคะคุณ
ไม่ได้มาแต่พึ่งนะคะไม่ได้พึ่งมาแต่มาแล้วค่ะ
ชาวบ้านมาพาพวงมาลัยมาด้วยค่ะพาดอกไม้มาด้วยพาทูบพาเทียนมาด้วยค่ะ

อ้าวก็นี่ไงมาทำแบบนี้ มาไหว้มาขอโชคขอลาบจากต้นเรืองหรือว่าต้นพึ่งนี่แหละ สักการะ
ก็หวังว่าเออใกล้วันออกสลากินแบ่งรัฐบาลแล้วอาจจะมีโชคมีลาบอะไรกันบ้าง
แต่มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อชาวบ้านค่ะคุณผู้ชมดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะจ๊ะ
อย่างน้อยก็ทำเพื่อความสบายใจก็ไม่ว่ากันนะคะ